สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สด ข้าวใส่ไข่ ให้เยอะนั่งตรงนี้มันจะต้องให้เยอะๆอย่างนี้ใช่ไหม ใหม่
ใช่ค่ะเสื้อลายเยอะแล้วจะตรงนี้จะต้องทำกฎกติกากัน

คือต้องได้รับรางวัลด้านพิธีกร
ฉันไม่เคยมีเลยค่ะจะยี่สิบปีไม่มีการเข้าชิงค่ะ
ต้องการอ่านข่าวทุกคำต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะ มารยาทต้องมี

แล้วก็ต้อง เซนซิทีฟ ได้ ข่าวอะไรที่น่าตกใจก็ต้องร้อง อ๋อ อ่า จ้า
อุ้ยอุ้ยคุณมดดำคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
เมื่อวานเขาก็สั่งเสียไว้ว่าวันนี้ให้มาฟังมดดำเล่า

เขาก็สั่งอย่างนี้ทุกครั้งอะ ถ้าอีกวันถ้า อ๋อโถ

ทำไมหนุ่มชอบสั่งเสียฮะมันเป็นอะไรแปลกนะฮะ

ให้มาฟังมดดำโมนี่พี่ก็พูดตามที่มันพูดนะพี่ไม่ได้พูดเอง
ไม่ได้คาบอะไรมาฟ้องนะ
นี่เรื่องแรกที่จะเล่านี่ค่อนข้างจะน่ากลัวซะหน่อยนะคะ
เป็นเว็บไซต์เดลิเมลรายงานเหตุสะเทือนใจที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง
ในจังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชานู่นนะฮะ
บอกว่ามีเด็กหญิงวัยสองขวบได้จากไปเพราะว่าหลงเข้าไปในบ่อจระเข้
แล้วก็ถูกจราเข้เนี่ย ฟัดร่างขย่ำร่างอย่างไม่ปราณี ไปแล้ว

คือบ้านนี้เขาทำฟาร์มจอราเข้ไว้ในบ้าน นะฮะ
ด้วยความที่แม่ของรอมรอสเนรีเด็กหญิงที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็เพิ่งสองขวบแม่เขาเนี่ยเพิ่งคลอดลูกคนเล็ก
ก็เลยมัวแต่ดูแลลูกคนเล็กแล้วก็ไม่รู้ว่าลูกเนี่ย

จนกระทั่งพ่อกลับมาแล้วเอาลูกสาวหายไปไหน
ก็เลยตามตามหาจนทั้งพบเห็นกระโหลกศีรษะมนุษย์ตกอยู่ภายในบ่อ
ก็เลยปีนลงไปดูนะฮะเป็นศพลูกสาวเขาเอง

ก็นำกลับมา ค่ะ คือมันกินหมดเลยใช่ไหม
ก็กระจัดกระจายคือตอนแรกเห็นกระโหลกก่อน

พอลงไปในบ่อก็นี่แหละค่ะภาพที่เราเห็นที่เขา

ตกลงไปในบ่อจราเข้พวกมันฆ่าเธอ

เขาจะก็สร้างรั้วไว้สูงนะแต่เหมือนมันมี

สูงมากนะพูดถึงสูงเลยทีเดียว

ของเด็กน้อยเนี่ยนะคะ แล้วก็เข้าไปในป่า โอ้โฮ

ของคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็หลังเกิดเหตุ
ไว้ในเชิงพาณิชย์เนี่ยให้จับตาดูว่า

อย่าให้คลาดสายตาแล้วก็มีชาวกัมพูชา

คือเลี้ยงจราเข้ไว้แบบนี้แล้วก็คิดว่ามันปลอดภัย

เพราะว่าเขาจะเอาหนังของมันมาขาย

เห็นป่ะที่เป็นพันธุ์ที่หนังสวยอะ

ทำไมลูกมันอยู่ในแหล่งน้ำสาธารณะ

อเมซอน เนาะตอนนี้ก็มีคนเลี้ยงเยอะอย่างเราดูข่าวเมื่อวานนี้
น้ำท่วมที่หลุดตลอด ตลอด แต่ในขณะเดียวกันบางประเทศเนี่ย
บางคนไปเที่ยวทะเลกันตอนนี้ฉลามมันก็ลุมกัดที่มีข่าวออกมา
ตอนนี้ก็ต้องดูกันพอสมควร ที่ออสเตรเลียที่ที่ไม่เหลือเลยอะ
ต่อหน้าต่อตา เขาบอกที่เขาเคยเมากันว่าพวก
พวกเสียหรือพวกพวกมีอิทธิพลก็จะเลี้ยงจราเข้ไว้แล้วก็
เขาบอกว่าจริงไหมแล้วก็โยนเหรอจริงไหม
การเลี้ยงจราเข้เชิงพาณิชย์เนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นจราเข้น้ำสาธารณะเนี่ย
มันจะมีรอยเพราะท้องมันต้องไม่โดนอะไรขีด
เขาต้องเลี้ยงอย่างธนุถนอม อันนี้เป็นความ รู้จากออนภา แต่ส่วนใหญ่พวกนั้น
ถ้าอย่างพวกนั้นเขาเลี้ยงเขาจะเลี้ยงเป็นบ่อแยก
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวเลย แต่ขนาดเดียวกันจะเล่าให้ฟังคือ
ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คนที่เขาเลี้ยงจราเข้จริงในประเทศไทย
ว่า ครั้งหนึ่งจราเข้มีมูลค่าสูงมาก
หนังของเราเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศที่คุณจะเชื่อไหม
เราเลี้ยงประเทศไทยมาตลอด จนวันหนึ่ง เก่ง
มูลค่าก็คือมีการเปลี่ยนประเทศ
ในการเลี้ยงแล้วก็พระธรรมอาจจะไปอยู่แถว
แถวเออีซีนี่แหละคือค่าคลองชีพของเขาต่ำกว่า
จราเข้จากตัวหนึ่งที่มีมูลค่ามหาศาลกลับกลายเป็นไม่มีมูลค่า
คราวนี้ความอยู่รอดของของคนที่เคยเลี้ยงจราเข้เขาทำกันยังไง
ก็ถึงมาเป็นจราเข้หันที่ขายตามข้างถนนไง

เราเคยเห็นจราเข้หันไหมล่ะเราจะไปกินเนื้อจราเข้ที
ต้องไปกินตามฟาร์มจราเข้หลังจากที่เขาเอาหนังออกมาแล้ว
กลายเป็นว่าทุกวันนี้จราเข้ตัวนึงเนี่ย
อยู่ที่หลักพันหลักหลักหมื่นต้นทั้งตัวนะฮะ
หลักหมื่นต้นจากที่ครั้งหนึ่งธุรกิจการเลี้ยงจราเข้เนี่ย
มันเคยบูมกันมากทำให้เราได้รู้อีกอย่างหนึ่งว่า

สายพันธุจราเข้ที่ไปทำเครื่องหนังเนี่ยเยอะเหลือเกิน
โดยเฉพาะประเทศไทย
เขาไม่ปล่อยลงน้ำตอนนี้ เขาเอามาทำมาแปรรูปเป็นอย่างอื่น
ถึงจะเห็นว่าตอนนี้ไปเราไปพัทยา
ตอนนี้ที่คนจีนคนอะไรไปต่อคิวกันเยอะที่สุดก็คือกินจราเข้

เมื่อก่อนนี้ที่มหาลัยเกษตรเคยเอาเลือด

เลือดของจราเข้เขาเอามาสกัดเป็นยา

มหาลัยเกษตรทำเมื่อก่อนจะต้องไปซื้อที่มหาลัยเกษตรถูกต้องไหม
แต่ที่ย่างสดเพราะเป็นทางหนีรอดของเกษตรกร
เป็นผู้เลี้ยงไม่ใช่เกษตรกรผู้เลี้ยงจราเข้

พี่อย่าลืมว่าจราเข้เป็นสัตว์ที่จะต้องกินเนื้อเยอะ
เพราะฉะนั้นมูลค่ามันสูงขึ้น หมายถึงว่าค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้น
เขาจะทำยังไงอะถามว่าเขาอยากฆ่าเอามาทำเป็นเนื้อไหมก็ไม่ได้อยาก
เพราะว่าคนที่จะกินจราเข้มันก็น้อย
กว่าที่จะเปลี่ยนให้ผู้บริโภคมากินจราเข้ได้
แต่เขาก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเห็นไหมล่ะ
หลายคนเนี่ยก็เลยเอาเนื้อจราเข้ไปแหล่งที่คนจีนเที่ยว
หรือทำให้แบบว่าพัทยาอย่างนี้เราจะไปเห็นตรงพัทยาทั้งหลาย
ก็จะมีจราเข้ย่างมีสะเต๊ะจอราเข้
สเต็กจราเข้มันก็มีสารพัดเมนูที่เกี่ยวกับจราเข้

เคยในตลาดสดเรากินตัวเดียวอันเดียวด้วย
เขาทำอันนั้นเขาเป็นฟาร์มที่เลี้ยง
เพื่อการแบบส่งออกหนังอยู่แล้วสมัยก่อน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มีการพัฒนาใช่

เราก็ทำตามวิถีชีวิตชุมชนนะคะ
คือคนแถวนั้นเขาทำยังไงคือเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตา

หลังนี้ฉันเห็นว่าหล่อนนี้ไปตลอดเลย

อันนั้นต้นอะไรต้นตะเคียน ใหญ่มาก ขาวผ่องมากแสดงว่าให้โชคมาเยอะ ต้นอู้ ใหญ่มากคุณแม่ โอ้โหไปนี่คือแบบไม่มีที่แล้วคุณแม่ต้อง แล้วมันเห็นเลขจริงๆไหม
คุณแม่ ไอ้นะคะ เขาบอกกันว่า แล้วมันออกไหมล่ะ มันออกไหมล่ะ

ทำอะไร โอ้ก็ที่นี่เขาจะเป็นคล้ายๆกับว่าแบบ เผาผ่อง เผาผ่องเลย ชื่ออะไรที่เธอไปขูดตรงนั้นวัดอะไร วัดเจดีย์ซาวหลังค่ะ ใช่เป็นเป็นเจดี วัดเจดีย์
สมัยศรีศภาพพระม่าตั้งแต่สมัยราชการที่๕ก็คือก็จะเป็นซาวคือ๒๐ก็คือจะมีทั้งหมด๒๐โรงเจดีเนี่ยซึ่งเขาบอกว่าถ้าใครมีบุญก็จะนับให้ครบ๒๐อยู่อำเภอเมืองได้หรอคะที่ลำปางเราไปอีกสักหนึ่งมิ้นท์ด้วยคุณแม่ไปเอามีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เอาอีกแล้วเป็นบ่อน้ำสองพี่น้องสมัยพ
สองเมตรจำนวนสองหายด้วยความสนใจกันจริงเจ้าของบ้านนะฮะคือคุณทองมีบุญรักษาเนี่ย
เปิดเผยว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยสามีเนี่ยได้ฝันว่า
มีคนมาเข้าฝันว่าเนี่ยตอนนี้ อาศัยอยู่ใต้ดินเนี่ยแหละ
อาศัยอยู่ใต้ดินของใต้ถุนบ้านคุณเนี่ยแหละ
แต่เนื่องจากช่วงนั้นสามีกำลังป่วยหนัก
คือสามีเขาเนี่ยกำลังป่วยหนักจนไม่สามารถระบุสถานที่ได้แน่นอน
จึงไม่ได้มีการขุดหาตอนนั้นสามีป่วยแต่ก็มีคนมาบอกตลอดเวลาว่า
นี้เขาอาศัยอยู่ใต้ใต้ถุนบ้านเนี่ยแหละ
จนกระทั่งสามีเสียชีวิตไปก่อน
ต่อมาเมื่อมีการปรับปรุงบ้านแน่นอนก็ต้องจึงมีการลื้อนะฮะ
เพื่อที่จะสร้างห้องน้ำสร้างใหม่
แต่หลังจากขุดดินบริเวณริมรั้วข้างบ้านเนี่ยนี่ พบกับหายทั้งสองใบเข้าโดยบังเอิญ
ก็เลยนึกคำพูดของสามีของตัวเอง
เขาเคยบอกไว้สามีตอนป่วยหนักเนี่ยเคยบอกว่า
ว่าเขาอยู่ใต้ถุนบ้านเขาอยู่ใต้ดินบ้านเนี่ย

อะไม่แตกอะ รู้ว่าแบบต้องขุดอย่างนี้เนอะ

อันนี้คือจะทำห้องน้ำฮะจะทำบ้านใหม่ด้วยนะ
ในที่สุดพยายามขุดนำหายสองใบขึ้นมา
อยู่ในสภาพที่เก่ามากและแตกเป็นชิ้น

ภายในหายเนี่ยยังมีดินบรรจุอยู่เป็นจำนวนมาก
ตรวจพบว่ามีชิ้นกระดูกที่น่าจะเป็นของเด็กนะ

แต่กระดูกมีสภาพเสื่อมสลายกลายเป็นดินเสียส่วนใหญ่แล้ว

ก็จะนำหายพร้อมกระดูกที่ได้ไปทำพิธีทางศาสนาก่อน

เพื่อให้ชาวบ้านได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษากันต่อไป
หลังจากชาวบ้านทราบข่าวแม่เมื่อวานนี้
พลาดเหรอเราพลาดกันไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ขอโทษนะฮะหนุ่มไม่อยู่จะไม่มีคนด่า
ในขณะเดียวกันมีการขุดหายโบราณ

แล้วก็มาดูกระดูกมนุษย์เนี่ยที่บรรจุอยู่ในหาย
ต่างภาคสิ่งที่ขาดไม่ได้ดอกไม้ทูบเทียน

โดยหนึ่งในนั้นเขาบอกหลักเนี่ยคือแป้งต้องมา
ทูบเทียนเมื่อจุดปุ๊บสิ่งที่จะสำคัญคือ
สิ่งที่สำคัญทุกคนต้องเอามือถือไป เพราะว่าตาดีได้ ถูก
ตาร้ายเสียต้องถ่ายแล้วแล้วก็ ใช่ต้องไป ไปดูที่บ้านอีกที
เหมือนกับว่าเราไปคำชโนธอย่างเงี้ยไอ้ตรงไอ้ตรงบ่อน้ำจากไอ้ตรงอะไรนะต้นต้นอะไรเงี้ย
คนสมมุติทีมงานสี่คนคุณนายปุ๊กพี่จุ๋มเลย

เลนกว้างเลนแคบอะไรไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้
รู้แต่ก็คือฉันเชื่อว่าสี่ห้าคนคือลองมากับตัว

ลองดูซิว่าเห็นเขาถูกลองถ่าย
คนก็ไม่เหมือนกันสักคน

ถูกหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามโนแจ่มด้วย
แล้วอันไหนถูกเธอทำสถิติอันนี้สิ

เขาไม่ให้ใช้คำว่าถูกไม่ถูกไง
เราไปแค่ทดลองทางแบบว่าทางหลักวิทยา
มันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านในแถวนั้น

พบว่าควันทูบที่รอยออกมาจากจุด
มีลักษณะบอกคล้ายกับหน้ามนุษย์

จมูกปากชัดเจน
ชาวบ้านบอกมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว

ในหายโบราณนั่นแหละคงจะมาปรากฏการณ์ให้เห็นแล้วกัน

แสดงว่าหนังสวยดิ

มันก็ขึ้นไปตามมันแหละคุณแม่แต่เนื่องจากมันเป็นที่อบไง

ก็เป็นไปได้มันอยู่ในข้างล่างมันมืดไงแล้วข้างบนมีแสงส่องลงไป
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าควันมันก็จะเปลี่ยนแปลง

เพราะข่าวนี้ฉันไม่ได้เป็นคนเลือกหล่อนเป็นคนเลือกข่าว

คุณแม่เป็นเน็ตไอดอลมีคนตามคุณแม่เยอะ
คุณแม่เป็นเรียกว่าผู้นำด้านจิตวิญญาณ

เอามาที่ข่าวนี้ค่ะหลายคนแบบว่า

หล่นเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยมายังไงก็ไม่รู้เหมือนอันนี้เลยค่ะช่วงเย็นวานนี้ผู้สื่อข่าวก็ได้รับการเปิดเผยจากนางสมคิดกงเล็กนะคะอายุห้าสิบสองปีบอกว่าระหว่างที่ตนเองกำลังนั่งคิดเลขคิดเงินค่าเช่าบ้านอยู่ลำพังอยู่
ดีก็ต้องภาวะกับการได้ยินเสียงกระจกแตก
จากนั้นตัวเองก็ออกมาสำรวจบริเวณข้างบ้านก่อน
ก็ถูกกระสุนหล่นใส่จนแบบว่ากระจกเนี่ยแตกเสียหาย
แต่ตัวเองไม่กล้าที่จะไปสำรวจว่าเป็นกระสุนชนิดไหน
ก็เลยใช้วิธีการโทรศัพท์ตามคนในบ้านเนี่ย
ให้มาดูก่อนไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
แล้วก็บอกเพิ่มเติมอีกว่าสำหรับวันนี้เนี่ย
ตนได้ยินเสียงคล้ายกับ เสียงปืนเนี่ย
หลายนัดที่บริเวณหลังบ้านตั้งแต่เช้า

แต่ตัวเองก็คิดว่าเออสงสัยจะเป็นเสียงประทัดดัง

เป็นกระสุนปริศนาตกใส่กระจกหน้าบ้านเลย

ดูตามลักษณะของวิถีกระสุน
ก็ดูว่าพุ่งตรงที่ตนเองที่นั่งทำงานอยู่ด้วย

ใช่ที่โดนกระจกหน้าต่างเสียก่อน
ถ้าไม่โดนหน้าต่างก็อาจจะพุ่งมาโดนตัวเองเลยถึงกับชีวิตได้

ก่อนจะไปแจ้งความเพื่อติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุครั้งนี้ค่ะ
อย่างไรก็ตามพันธุ์ตำรวจโทนรงศักดิ์ไตรราชสารวัตรสืบสวน
สพบ้านฉางจังหวัดระยองก็บอกว่า
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนออกไปตามหานะคะ
ว่าสถานที่ใกล้เคียงมีชาวบ้านจัดงานอะไรหรือเปล่า
ส่วนหัวกระสุนยังไม่ทราบว่าเป็นกระสุนชนิดใด
ทางเจ้าหน้าที่ก็จะต้องสอบสวนแล้วก็หาสาเหตุอย่างละเอียด

โดนขึ้นมายังไง โดนขึ้นมาเป็นอะไรไปนี่ยังไงเนี่ย อยู่ดีไม่รู้ว่ามายังไงเลย
กระสุนว่าแปลกแล้วใช่ไหมถ้าเรานั่งดูทีวีกันอยู่ดี
คุณคิดว่าอะไรที่ตกลงมาบ้านเราแล้วน่ากลัวที่สุด

ถ้าอยู่ดีนั่งดูทีวีปุ๊บศพลงมาปุ๊บ
อยู่ ข้างหน้า คุณคิดว่าเป็น ไปได้หรือไม่ เฮ้ย ไม่ เอาสิ

แต่กลายเป็นไม่ใช่นกไม่ใช่แมวไม่ใช่หมา
เป็นศพคนตกลงมาได้ไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเล่าให้ฟังฮะ

เดี๋ยวนี้มีเรื่องอะไรแปลกเยอะมากเลย
น่ากลัวดีที่มันไม่เกิดใน

อันนี้ในประเทศไทยกันเลยทีเดียวค่ะก็มีหนุ่มคนนึงมุดหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แต่วิธีการมุดนั้นหนีลงไปในไหนลงไปในท่อ

ลงไปในท่อค่ะตัวก็เลอะเทอะเปลือเปื้อนกันหมด
เล่นไพ่เหรอหนูแล้วตำรวจมาจับหรือเปล่า

จากกรณีเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการก็ได้รับแจ้งบอกว่า
มีผู้ต้องสงสัยหลบหนีการจับกลุ่มและกัดเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สายตรวจได้รับบาดเจ็บแล้วก็หลบหนีลงท่อน้ำทิ้ง

คือขณะที่กำลังตรวจสอบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัย

กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วหนีตำรวจนั่นแหละก็เลยขอกำลังสนับสนุน
เพื่อติดตามจับกลุ่มล่าสุดค่ะก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับแจ้ง
มุดไปยังไงวะ มุดไปจากท่ออื่นเหรอ?
กลัวไม่มีทะเบียนอย่างเดียวเนี่ยนะน้อง มุดไปยังไง ใช่เขาบอกว่า
นางสาวคำใหม่เขาแคนเขาบอกว่า เออเออเออ
เขาได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วยเหลืออยู่ภายในท่อน้ำทิ้งใกล้บ้าน
สงสัยว่าจะเป็นคนเดียวกับที่ทำร้ายเจ้าหน้าที่แล้วก็หลบหนีลงท่อน้ำทิ้งหรือเปล่า
หลังจากรับแจ้งก็เลยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สายสืบ
เจ้าหน้าที่สายตรวจสพพระประแดงแล้วก็ เข้าจมูกเข้าตานะแก
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูก็ไปตรวจสอบพื้นที่เลยทีเดียว

หกสิบเก้า อำเภอพระประแดงนะ คะพบชายคนหนึ่งร้องขอความช่วยเหลือ ซึ่งตำรวจแล้วก็มูลนิธิร่วมกตัญญูก็ช่วยกันเปิดฝาท่อน้ำทิ้งออก แล้วก็ช่วยเอาตัวขึ้นมาทราบชื่อคนนี้เนี่ยนะคะชื่อนายโสภาอายุสี่สิบสองปีไม่ได้สวม เสื้อสวม สวมเพียงกางเกงชั้นในตัวเดียวเลยสภาพตามตัวก็เปื้อนโคลน เมตตาอะโอ้โอ้โอ้ ตาย เพราะ นะ ใช่ไหม สวม

มีอาการอิดโรยหิวน้ำ
เนื่องจากว่าไม่ได้กินอะไรมาเป็นเวลานาน
ก็เลยนำตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยพามาอาบน้ำนะคะ
ไปใส่เสื้อผ้าแล้วก็นำไปสอบสวนที่สพพระประแดง

จากการสอบสวนให้การรับสารภาพบอกว่า
เป็นคนเดียวกันที่ก่อเหตุกัดเจ้าหน้าที่ตำรวจ

สาเหตุที่ต้องก่อเหตุเนื่องจากว่าตัวเองเนี่ย
อย่างนี้ในตัวก็มียาเสพติดอยู่อีก
กลัวความผิดก็เลยใช้ปากกัดเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ก่อนหนีลงท่อโดยถอดกางเกงที่มียาเสพติด
ทิ้งเอาไว้ในท่อด้วย แล้วก็มุดหนีลงไป ถูก อ๋อโถเอ้ย แล้วคลานมาตามนี่คือท่อน้ำทิ้ง
ประมาณสามร้อยเมตรค่ะนอนอยู่ในท่อทั้งคืน

ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนก็อยู่ในท่อนะพี่นะ
ก็ไม่รู้จะขึ้นมาก็ขึ้นมาไม่ได้

ทีนี้พอได้ยินเสียงคนเดินผ่านไปผ่านมา
ก็เลยร้องขอความช่วยเหลือ
นะคะข้อเก่าหาของเขาก็มียาเสพติดให้โทษ
ประเภทหนึ่งยาบ้ายาไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อเสพ
ส่วนเรื่องทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ขัดขืนการจับกลุ่ม

ไปกัด อันตรายมากคุณอย่าลืมนะฮะว่าไอ้ตรงท่อพวกนี้ลม
ก็หลบไปเชื้อลาเชื้อโรคมันเยอะขนาดไหน
ถ้าสมมุติมันเข้าจมูกเข้าหูแล้วไปเป็นลาไปลามในสมองหรืออะไร ใช่
กลัวคุณมดดำจะมีรายการมูไนท์อีกไหมคะ

กี่โมงห้าทุ่มห้าทุ่มนิดเรากลับมาดูกันได้สำหรับมูไนท์นะฮะ
กลับบ้านมันก็มีเรื่องมูไนน่ากลัวคุณแม่
ก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถชนใช่ไหมค
ที่บ้านแองจี้ที่ไปล่าสุดเนี่ยนะ
ก็คือขับมอเตอร์ไซค์ชนปรากฏว่าตื่นมาอีกที
แต่ตอนแรกเป็นผู้ชายนะตื่นมาทีเป็นกระเทยเลยเป็นผู้หญิง
อีบ้า นี่เรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง จริงๆใช่
เขาบอกว่าคนที่ชื่อคนนี้ตายไปแล้ววิญญาณได้ออกไปแล้ว
แล้วก็ผีกระเทยผีผู้หญิงไม่ใช่กระเทย
ผู้หญิงที่อยู่ตรงบริเวณนั้นก็เข้ามาสิ่งร่างเขาแทน

ก็ลุกขึ้นมาจากเป็นผู้ชายอีกวันหนึ่งก็

หมดอายุแล้วหมดอายุแล้ว

อีกคนที่ฉันมามีคอนเทนต์มาเสนอคืออะไรรู้ไหม
มีอยู่วันหนึ่งจบจากออสเตรเลียเป็นนักเรียนจากออสเตรเลียเลยนะ
จบจากออสเตรเลียมาพี่คิดว่าพ่อแม่ก็รวยเว้ย

เล่นไปเล่นมาฉันว่าเจ้าเดียวกับคนที่เคยมาออกรายการเราแน่เลย
ปรากฏไปบูชาของบางสิ่งบางอย่างมา
หมายถึงจากเฟซบุ๊ก จากเฟซบุ๊ก
ก็เลยแบบว่าเชื่อไหมเขาบอกสามเดือนหนูบูชามา
หนูได้สิบล้าน จากการซื้อ อะไร
ก็คือเป็นลูกคนมีการศึกษาพอสมควร
อยู่กันสามเดือนมีสุขไหมอยู่ดีมีเงินสิบล้าน
ภายในสามเดือน ภายอีกสามเดือนต่อมา
หมดเนื้อหมดตัวทุกอย่างผีเอาคืนหมดเลย

แล้วก็เอาเงินไปให้อาจารย์เอาเงินไปซื้อของอาจารย์
ตอนได้มาสิบล้านปุ๊บสามเดือนอยู่ได้มาสิบล้าน
ซื้อของจากอินเตอร์เน็ตซื้อของบูชาทำพิธีมูเตลูเนี่ยนะ

ก็คือไปซื้อกับก็นางไม่ใช่การ
คือนางซื้ออุ้ยลงตอนแรกสองหมื่น
สองหมื่นได้มาเท่านี้เท่านี้แป๊บนึงได้มากี่ล้านกี่ล้าน
แต่สักพุธสักพักพังพินาศหมดเลย
แล้วชีวิตเกือบตายโอ้โหตายฉันเสียดายมากจริงเรื่องนี้
ตอนนี้เขาไม่มีเหลือแล้วตอนนี้เขาไม่มีเหลือแล้ว
ต่อนะเอาอย่างนี้ เอาเรื่องนี้เรื่องนี้อยากฟัง
เราไปที่นี่เราพบว่าอะไรที่ตกมาแล้วน่ากลัวที่สุด
เมื่อกี้มีคนส่งมาดามบอกอ๋อผมก็เคยเจอครับ

ศพตกลงมาอยู่ห่างจากห้องนอนผมหนึ่งเมตรเมื่อกี้ทางไลน์
ทักกันเข้ามาแต่อันนี้มันโชคดีที่มันไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทย
ภายในสวนของบ้านหลังหนึ่งในเขตแครปแฮมของกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเนี่ย
เมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายน
เร็วนี้เองเมื่อสองวันที่ผ่านมา
ที่เดินทางมาจากกรุงไนโรบีของเคนย่าเนี่ย
พบเห็นเหตุการณ์คนนี้เขาเปิดเผยว่า
เอ๊ะก็กำลังชิวอยู่นะกำลังนั่งทำนู่นทำนี่ชิวอยู่

ตัวเองก็เดินออกไปนอกหน้าต่าง
เห็นศพอะศพเลย

เลือดก็กระจายเต็มกำแพงสวนเต็มแบบว่า
ดีที่มันตกตรงสวนในบ้าน
เลือด ก็เลยกระจายไปทั่วกำแพงและสวน
เขากับเพื่อนบ้านคนอื่นตกใจกันใหญ่

แล้วก็ต้องตัวสั่นกับความสยองต่อหน้าต่อตาที่ตัวเองได้เห็นเนี่ย
สำหรับศพดังกล่าเชื่อว่าเป็นร่างของบุคคล

มันมีจริงเขาเพิ่งเคยได้ยินเราเคยได้ยินในหนัง

ตอนที่เครื่องมันกำลังจะลงแล้ว
พอเขาแบบหมายถึงว่าแบบปล่อยล้อลงมาสำหรับ

อยู่ได้ยังไงตรงไอแลนดิ้งเกียร์ของเครื่องบินลำดังกล่าว

เขาต้องการจะหนีเข้าเมืองลอนดอนประเทศอังกฤษนี่แหละ
อยากจะเข้าแบบอย่างผิดกฎหมาย

ถึงลอนดอนแล้วอย่างที่เขาตั้งใจแล้วนะ
เราจะไปรู้ได้ไงว่ามันจะเปิดเมื่อไหร่
ทั้งในในโรบีแล้วก็รอนดอนเนี่ย

เพราะว่าอุปกรณ์การเดินทางครบหมด

เพราะเขารู้ว่าเขาจะต้องอยู่ตรงนี้เกือบเก้าชั่วโมง
ฉันอยากรู้ว่ามันมีออกซิเจนอยู่ด้วยเหรอวะตรง
น่าจะอยู่ในท้องยังอยู่ใต้ท้องเครื่อง

มันจะมีห้องปรับความกดอากาศถูกต้องไหม

พี่ที่เป็นแบบกัปตันอะไรถามอยากรู้เลย
อ่าใครๆก็ทราบนะคะว่าเรื่องการล่าวาฬเนี่ย
ญี่ปุ่นเขาเป็นเอกเลยเขาว่าเขาเรียกเป็นประเพณี
แล้วเขากินทุกชิ้นส่วนของวานธิล่าได้จนกระทั่งมีประเทศหลายประเทศเนี้ย
บอกให้ยุติหรือว่าลดลงหน่อยนะฮะ
เรือประมงญี่ปุ่นลำนึงแล่นกลับเข้าฝั่งพร้อมด้วยวานมิ้งตัวใหญ่
ตัวที่เขาจับมาได้หลังจากที่กองเรือประมงทั้งหมดห้าลำเนี่ย

ครั้งแรกของญี่ปุ่นในรอบ สามสิบเอ็ด ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม
เดินทางออกจากท่าเรือคูชิโรทางตอนเหนือของฮอกไกโด
ท่ามกลางเสียงคัดค้านแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์จากชาวโลก
ทีนี้การหวนกลับมาล่าปลาวานของญี่ปุ่นนะคะ
มีขึ้นหลังจากที่รัฐบาลญี่ปุ่นถอนตัวจากการเป็นสมาชิก
คณะกรรมการล่าปลาวานระหว่างประเทศซึ่งมีผลบังคับใช้
เมื่อไม่นานนี้เองนะฮะ สองสามวันเองคือ สามสิบ มิถุนาหกสองนี่แหละ
ทางสำนักการประมงของญี่ปุ่นก็แจ้งจำนวนโคต้า
การล่าวานเชิงพาณิชย์ว่าช่วงครึ่งปีหกสองเนี่ย
จะอยู่ที่จำนวน สองร้อยยี่สิบสอง ตัว ก็น้อยกว่าปีที่เขาได้
ตัวคือเขายอมลดลงไปร้อยตัวนะคะ
เปิดเผยจำนวนโคต้าที่ของจะล่า

ซึ่งเชื่อว่าสาเหตุที่เลื่อนการประกาศจำนวนโคต้าเนี่ย
เพราะต้องการหลีกเลี่ยงการถูกวิพากษ์วิจารณ์

เป็นประเพณีไปเลยอะ
ล่าทีนะชายฝั่งก็แดงเถือกเลย
เราเคยเห็นเนอะ ฉันเคยฉันเคย

ฉันว่าวิวัฒนาการก็ต้องเลี้ยงได้

เขากินเคาน์เตอร์ที่เคยเป็นปลาดิบต่าง

จะเป็นปลาวานหมดเลยแล้วสีแดงเหมือนเนื้อเนื้อวัวสดอะเขากิน
กระทั่งสเปิร์มเลยนะ สเปิร์มปลาวาฬกรึบเลย เขาก็ไม่ได้บอกฉันไงเขาก็ให้ฉันกินเออเชฟญี่ปุ่นฉันไม่รู้ ใช่สเปิร์มปลาวาฬ เคยกินอะไรแปลกๆ คุณแม่น่ากลัว
แอปแอปไปแองจี้แองจี้แองจี้ ฉันว่าเธอเคยกินฉันกินเข้าไปฉันก็กลัวท้องเหมือนกันพอดี มันแดงแดง
มันเหมือน แดงเลย แล้วรสชาติเป็นยังไง กึบไม่ไม่มีรสชาติอะไรมันก็มันๆแต่ว่า

กว่าที่ เราจะ เข้าใจ ไม่แต่ ยัง วัวมันยังออกลูกได้เร็วๆไง
วัว วั วกระทิงมันออกลูกเร็วนะ ใช่ไหมล่ะมันเพาะพันธุ์แต่อย่างนี้มันก็ มันก็ไม่รู้มันเป็นความสมดุลธรรมชาติ
แต่น้ำที่โซนที่เป็นหนาวด้วยเย็นด้วย
แถวเราก็ไม่มีมีแต่ปลาวันตัวเล็ก

ไม่ใช่เพราะหนูหนูจำได้คุณแม่เล่าให้หนูฟังอีกทีนึง
คุณแม่บอกฉันไม่เจอแล้วนะแถวนี้นี่
เขาไปดูรถผู้บริหารกันหนูจะ
เขาไม่ได้เป็นครูแล้วแต่อย่าเรียกติดปากว่าครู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

เอาอย่างนี้ไม่ต้องมดดำแล้วฮะ
แองจี้เรื่องของเรื่องเนี่ย

อันนี้เหมือนรู้อะว่าแบบ
อันนี้คือธรรมะจัดสรรพี่เมย์จริง

คุณแม่เขาไม่ได้ด่าหรอกที่เขาพูดอย่างนี้คือ
ถ้าเกิดเขาพูดเบาก็เหมือนชมเหมือนกัน

แต่พูดตรงแรงเขาบอกคิดว่าคุณแม่ชอบ
โอ้ยตาย ว่าในชีวิตนะ จริงๆแต่หนูบอกว่าจริงๆแล้ว พี่มดอะ
เขาชอบคนชมนะว่าเอาเนี่ยเขาแต่งตัวสวยอย่างนี้
แต่คนไม่เชื่อคนคิดว่าต้องพูดกับคุณแม่แรง
เออจริงนางเป็นคนอ่อนโยน คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเนาะ
เราก็รู้มาตั้งนานแล้วล่ะความรักของไอ้ต้นหอมเนี่ย
คือก็จบมาประมาณเกือบสองเดือนแล้วกับซัน
คราวนี้เมื่อคุณหอมมันก็มีโอกาสไปงานของช่องวัน
ตอนแรกเจ้าหญิงแห่งวงการตีสนิทเราคิดถูกไหมฮะมาตูมมาตูมออกสัมภาษณ์แล้วเจ้าหญิงแห่งวงการตีสนิทของฉันเนี่ยออกมาสัมภาษณ์แล้วความสัมพันธ์เขาไม่เหมือนเดิมนะแต่ต้องรอให้เออต้นหอมเนี่ยออกมาพูดก่อนจนใน
ที่สุดต้นหอมก็ออกมาพูดแล้วว่าอีหอมคุณหอมใช่ไหมฮะ
หอมก็คุณหอมตบปากตบปากคุณหอม
คุณหอมก็บอกว่าเกี่ยวกับนักข่าวก็ไปปั่นนางว่า

นางก็บอกว่าตัวนางเองไม่มีมือที่สาม
แต่ซัน ไม่ตอบ ไปถามเขาเอง มันก็เลยกลายเป็นการอายิโนะโมโตะ ไม่รู้ไม่ตอบ ไปถามเขาเองไปถามเขาเอง
ใช่เพราะคนบอกว่า ถ้าไม่มี อะไร อะทำไมไม่บอกเลยว่าอ๋อไม่เกี่ยวกับมือที่สาม เติมลง ไปใช่ ไหม อืม
ซึ่งเราทั้งสองคนไม่เกี่ยวกับมือที่สามค่ะเราจบกันเองอย่างนี้
แต่พอถามปุ๊บทำไมให้ไปถามซันเองแสดงว่ามันต้องมีกลิ่นไง
กลิ่นกาสลองก็มาคุณแม่กลิ่นกาสลองไง
ปรากฏว่าโอ้โห เรื่องของเรื่องก็ฉันก็รู้ว่าแบบ
เนื่องจากว่ามีคนมีคนเอารูปมาคนนี้ใช่ไหมอะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ
ปรากฏเป็นครูบูจิรารัสถามว่าเขาเป็นเขาเป็นคุณครู

ครูเธอเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคุณครูเป็นคุณครูแต่เมื่อก่อนสมัยนางเป็นคุณครูนางไม่ได้แต่งตัวเปรี้ยวอย่างนี้
จากครูนางก็เปลี่ยนมาเป็นพิตตี้สาวสุดแซ่บที่สำคัญ
นางมีแฟนเป็นดารามาแล้ว ดาราชายจีบนาง นั่นไง
ดาราชายจีบนางเยอะ
จนในที่สุดก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ครูบูจิรารัสเนี่ย
ซึ่งวันนี้เป็นเน็ตไอดอลสุดแซ่บเลยนะฮะที่ถูกโยงว่าเป็นมือที่สามความรัก
ระหว่างดีเจต้นหอมกับคุณสันประชากรเนี่ย
ครูบูก็โพสต์ภาพของตัวเองเนี่ยพร้อมแคปสั้นๆว่าปล่อยมันไป

ถูกต้องปล่อยมันไปซึ่งก็มีคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์โจมตี
ด่าครูบูแบบรัวจากข่าวที่เกิดขึ้นขนาดเดียวกันก่อน
มีแฟนแฟนเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจนางด้วยเมื่อคืนนี้โอ้โหตาย
เป็นเพื่อนสนิทกันปรากฏเหมือนจับถูกคู่ถูกเวลา

แล้วอีบอยสี่สิบแล้วอีซันเพิ่งยี่สิบกว่า
โหนึกออกไหม บอยมันฟิตมากนะ แล้วคนก็เข้าไปด่าเยอะมาก
แต่ไอ้ซันก็เล่นใช่ไหมซันก็แข่งเออซัน
สั้นออกไหมไม่รู้แต่ก็ตัวล่ำอยู่นะเธอ
มันเพิ่งมา เพื่อเพื่อการนี้ เอาตรงๆเลยคุณแม่เอา
ต้องโกหกแม่เชียร์ใคร ไม่รู้อะ

ดาราแต่ละคนอย่าโลกสวยสิ
เอาความจริงสารแหน่เรื่องเขานะสิ
เอาตรง สาระแหน่ทุกคน ไปดูเหรอ
โอ๊ยไปสารแหน่ไปเชียร์อุ้ยไปเชียร์ดาราไปเชียร์กัน

มึงเขาใจซื้อโฆษณาถูกชุดทำไมไม่เห็นมาซื้อฉันบ้างเหรอฮะ

ต้นหอมกับเจ้าหญิงแห่งวงการตีสนิทของฉัน
ไปทำคู่กันทูเกเตอร์เมื่อวานนี้

ทีหลังจากบอยต่อยมวยเสร็จปุ๊บ
ก็ได้เห็นช็อตที่ต้นหอมโผล่เข้ากอดบอยนี่
แล้วบอกว่าเพื่อนว่าเก่งมาก

เพราะว่าไม่คิดว่าเพื่อนจะยืนได้นานถึงสามยก
ไม่ต้องร้องไห้กอดแล้วกอดอีกนะฮะ

อยู่ไหมเจ้าหญิงของการตีสนิทอยู่ไหน อยู่ฝั่งซ้ายของบอย
ก่อนสองเดือนที่แล้ว ไม่มีใครสนใจ เขาไปไลฟ์ขายของเขาที่เขาเป็นสปอนเซอร์ด้วย

นี่ไงนี่ไงต้นหอม Best friend forever you are.
หรือมีการอัดฉีดหรือเปล่าคุณแม่

อย่างนี้ ก็ต้องมีติดนิดนึง

ตาเซียให้แผลละเท่าไหร่อะ อะไรนะคะ

คือนางอยู่แบบว่านางเป็นแบบว่าพิตตี้แนว
สายเซ็กซี่แล้วก็ถือว่าเป็นเน็ตไอดอลที่ผู้ชาย

คือวันแรกที่เป็นข่าวข่าวบลูเนี่ยนะ
เชื่อไหมว่าไอ้เด็กทั้งหลายเด็กดาราเด็กดารา

รู้จัก แล้วฉันไม่รู้จักไหมโดมรู้จักไหมอะเห็นไหมล่ะถามตา อะแองจี้ เราสิ เอาหน้าออกมา

ดูหน้าพี่โดมหน่อยดูหน้าพี่ พี่โดม โดมรู้จักไหม รู้จัก รู้จักปะ โดมติดตาม พี่โดม ติดตามเหรอพี่โดม
ป่ะ ดมตามจากไหนตาม ครูบูจากอะไร ตามเหรอ เห็นไหมล่ะ แล้วถามคนอื่นสิ ก็รอแล้ว ไม่รู้เรื่องเลย คุณแม่

ซ็กซี่เนี่ยหนูเห็นตามทุกคนอะ เออเอาตัดเข้าไปในโอบีถ้าสมมติ
บีถามผู้ชายมันทำกันหมด ตากล้องจะโอ้ทุกคนทีมงาน อ๋อเขารู้จักกันอยู่แล้ว

ตัวเองร่วมงานแต่กับกระเทยเยอะไงนึกออกปะก็ไม่

มาที่ตากล้องเขาตื่นเต้นกันหมดนะเขารู้จักกันหมด

เพราะเป็นผลงานสร้างชื่อหลายคนแล้วนะ
แต่ละคนต้องมาขอเข้ามาเอา
นะเพราะคุณแม่จุดผู้ให้หลายคนแล้วนะ
ปีนี้ผ่านมาครึ่งปีแล้วคุณแม่มาเยอะแล้วนะ

ฉันชอบสงบสงบฉันชอบอยู่ของฉันสงบสงบ
นี่ก็มีคนเห็นคุณณเดชน์ตีตัวไปเชียงใหม่ด่วนเลย

หลังจากณเดชน์ตีตัวเครื่องบินไปเชียงใหม่นะคะ
ก็บอกว่านางเอกนอกจากว่านอกจากสวยและแสนดี
แล้วก็ยังทุ่มเททำงานเต็มที่อย่างน้องยายา
ตอนนี้ก็เล่นละครกลิ่นกาสลองใช่ไหมคะ

ทีนี้ความตั้งใจกับการแสดงของยายามันเกิดอุบัติเหตุ
กลางกองถ่ายขึ้นทำเอาหัวโนเป็นลูกมะกรูดเลย

คืนดูปูดขึ้นมากลางซีนเลย
คุณดิวนะคะปิ่นกมลก็ประทับใจในการแสดงของยายา
เล่าเหตุการณ์บอกว่าเบื้องหลังความทุ่มเทของยาย่า

งนางซ่องปี่นะคะก็ลงมาอารวาสแบบสุดพลัง

การเข้าไปอยู่ในอารมณ์นี้แบบลึกมากบวกกับโดนไม้ฟาดใส่หัว
หลังคัดก็ยังต้องแบบใช้เวลากว่าจะออกจากอารมณ์ของตัวละครได้

น้ำแข็งประคบก็เย็นอากาศก็ร้อนอบอ้าว
ทำให้ยายาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เจอกับฉากแบบนี้
แล้วไปสุดทางจนออกไม่ได้แบบนี้
ซึ่งทุกคนคงได้เห็นแล้วเมื่อคืนนี้นะคะกับฉากที่แบบ
ซ้องปีบผิดหวังเสียใจที่ถูกในหมอปฏิเสธแล้วคืนนี้ค่ะถ้าซ้องปีบได้รู้ความจริงแล้วว่าจะอาละวาดใส่กระสลองขนาดไหนต้องมารอลุ้นกันคืนนี้แต่น้องเขา ทุ่มเทแบบเล่นเต็มที่มาก ก็เนี่ยมีข่าวล่ำลือพร้อมกับหลักฐานออกมาว่าณเดชน์เนี่ยรีบบินไปหาถึงเชียงใหม่ ในวันนั้น เลย ในวันนั้นเลย มี ภาพหลักฐาน อืมอ๋อตอนถ่าย ใช่ไหมอืม
อยู่ด้วยกันในร้านอาหารด้วยนะคะก็ซึ่งแบบว่ายังไม่เป็นที่
ยันว่าเป็นช่วงเวลาเดียวกันหรือเปล่าแล้วก็ดูแฟนคลับ
บอกว่าใช่แน่ๆฟันธงแฟนคลับบอก เขาก็เป็นห่วงแหมเนาะ จ้ะ เอาวินัย
ไกรบุตรเดี๋ยวเบรกก่อนละฮะ โอเคเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามูไนท์ ใช่อ่าเบรกก่อน

วันนี้นี่เล่นละครกับพี่เหมียวประจำ

แล้วมันก็ดูรายการนี้แล้วมันก็ชอบระแวงฉันว่า

คนอย่างมันมีอะไรให้ระแวงนักเหรอฮะอีเกรท
แสนเจอนะเพอร์เฟคใช่ไหมคะเก็บอะไรก็งำเงียบ

แกน้องมันก็เรียนจบจากอเมริกาแล้ว
ส่งน้องแกไปให้ฟิตหุ่นแล้วเอากลับมาเล่นละครอย่างนั้น
จะได้พึ่งแบบว่าเออน้องเกรทวารินทรเล่นละคร

มันไม่ให้น้องมาเล่นบอกถ้างั้นไม่มีใครดูแลพ่อแม่ผม
แม่แข็งแรงเจ๊กุ้งกับคุณพ่อแบบ โอ้ยรันจะเข้าตลาดหุ้นแล้วมั้งอีเกส โอ้โหมันตอบ
คือคุณเกรทเนี่ยชอบโดนแซว ว่าเป็นพระเอกหน้าเทา

เพราะต้องไปเจอมันในวันอาทิตย์นี้

ตอนนี้เขาเล่นรับลวงใจอยู่นะฮะก็บอกว่า
เกรทก็บอกว่าจากกระแสที่บอกมาเนี่ยเอ่อ
ก็ไม่อยากจะไปคิดเยอะใช่ใช่เล่นดีแล้วลูกค่ะแต่ตัวเลขน้อยอย่างเงี้ยมันน้อยที่สุดแต่เคยเล่นมาหรือเปล่า

เพราะว่าดูแล้วเนื้อเรื่องมันจะพาให้ติดตามดูต่อไปแน่นอน

กระแสคอมเมนต์ที่ถูกแซวว่าเป็นพระเอกหน้าเทา

อย่างมันมีไม่ดีมันก็อยู่ที่แสงด้วยจากเก๋จ้าใช่จ้ะนะพอโดนทักแบบนี้นอน
ป่ะตัวผมไม่น้อยอะไรผมรู้ในส่วนการ

ทีนี้เวลาเล่นบางทีฉากวันหนึ่งถ่ายสิบสามสิบสี่ฉาก
บางฉากมันต้องมีเหงื่อออกมีอะไรมีพลาดบ้าง
อายุเท่าลูกชายเราเวลาทำงานกับมันเหมือนทำงานกับลูกชาย

มันเมื่อก่อนมันยังไม่หล่อขนาดนี้ทุกวันนี้
เขาเต็มนะเขาเต็มไงเขาคุยความมั่นใจ
ก็ทำบงทำบุญเยอะนะกิจกรรมดีสร้างสรรค์สังคมนะ
ไปเล่นละครให้เด็กกำพ้าเด็กที่พ่อแม่ติดคุกอะไร
ดูนางไปนางไปเตะบอลช่วยเขา
ไงรู้ไหมที่เป็นพระเอกติดดิน
อีเกรทเป็นพระเอกที่ติดดินแล้วแบบว่า แต่บางวันใส่น้ำหอมเยอะมาก
จริงเหรอให้มันทำไปเถอะจริง
ไม่รู้จะให้ใครดม
ขออนุญาตอนุญาตอัปเดตอาการของพี่เมฆวินัยไกรบุตรสักนิดนึงนะคะตอนนี้เขางดเยี่ยมเพราะว่ากลัวว่าจะติดเชื้อหนัก
ใช่ก็หลังจากที่มีการฉีดสเตียรอยด์นะคะ ตุ่มน้ำพองก็ค่อยๆลดลงบ้างแต่ที่น่าห่วงที่สุดคือความเสี่ยงต่อการติดเชื้อค่ะ
ซึ่งคนปกติจะ สี่ร้อย แต่เพื่อความปลอดภัยตอนนี้ก็อาจจะแบบงดเยี่ยมไว้ก่อนนะนะคะ ก็เนี่ยโรคเพมพิกอย นี่คือก็เป็นโรคที่แบบว่า
น้ำนี่แห้งแล้วใช่ไหมใช่ตอนนี้มีการฉีดสเตียรอยด์ก็แห้งลง
สำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดทางด้านของคุณพิเมฆได้มีการระบุว่าตอนนี้เนี่ยทางแพทย์เองก็ห้ามเยี่ยมตนแล้วเพราะเกรงว่าจะมีอาการติดเชื้อ
ขณะที่เจ้าตัวพร้อมกับทีมแพทย์จะมีการแถลงข่าวถึงอาการป่วยที่ตึกภูมิสิริชั้น สิบสอง ของโรงพยาบาลจุฬาในวันศุกร์ที่ ห้า กรกฎาคมตอนเวลาบ่ายสามโมงนะคะ
ก็เดี๋ยวเรารอติดตามอาการกันอีกว่าเป็นอย่างไรบ้าง
หนักลดไปห้าหกกิโลวุบเดียวเลยแป๊บเดียวเพราะกินอะไรไม่ได้ตุ่มอยู่ในปาก เดี๋ยวนี้มันแปลกมาก

มันไม่ใช่เป็นสองเมฆเป็นคนหนึ่งแล้วก็มีคนอีกหนึ่งคนเป็นด้วยนะเป็นชาวบ้านทั่วไป
แล้วพี่เมฆเป็นคนออกกำลังดูแลร่างกายดี ทุกอย่าง
วินัยไกรบุตรสมชื่อจริง
พรุ่งนี้กลับมาพบกับข่าวใส่ไข่ได้ใหม่นะฮะ
วันนี้เราไปกันก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ